คุณหนุ่ย อ้าวมาแล้วคุณปู เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้า
เดี๋ยวคุณปูจะเปิดดูดวง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะคุณปูโลกเบี้ยว
แล้วก็คุณหนุ่ยนะคะ ที่คุณหนุ่ยกับคุณปูจะมาแนะนำเนี่ย
ก็เป็นคาเฟ่น้องหมา คือสำหรับใครที่รักหมาเนี่ย จ้า
สามารถที่จะเอาหมาไปได้แล้วก็เอาคนไปได้ด้วยแล้วก็มีอาหารกิน
มีกาแฟดื่ม เออคือบางคนบอกว่าอืมชอบหมามาก
แต่ว่าอยู่คอนโดไม่สะดวกเลี้ยงหมาอยากที่จะแบบว่าเออ
ได้ใช้เวลาว่างๆอยู่กับสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยก็ไปคาเฟ่ต่างๆเหล่านี้ได้
เรารวบรวมนะคะคาเฟ่น้องหมามาให้คุณผู้ชมถึง สาม ที่ด้วยกัน
ที่แรกค่ะอยู่ตรงแถวรัชดาใกล้มากเลย
พิกัดง่ายมากคุณผู้ชมค่ะบนถนนรัชดาใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ทางซ้ายเนี่ยจะมีตึกเมืองเอ่อตึกไทยประกันชีวิต จ้ะ

ใช่ คืออยู่ฝั่งน่าจะอยู่ฝั่งขวามือใช่ไหม
ถ้าเมืองไทยประกันชีวิตอยู่ซ้ายมืออันนี้จะอยู่ขวามือ

มีซี่โครงหมูหมัก pepper sauce

อุ้ยพี่เมนูเขาดูดี นะเนี่ย คือไม่ใช่แบบว่าเป็นคอนเซปต์คาเฟ่แล้วก็แบบว่า น่ากินทั้งนั้นเลยอะ
อาหารก็แบบว่าไม่สวยนะไม่ใช่นะอาหารเขาก็ดูน่ากินนะเนี่ย
แล้วก็พาหมาของเราไปว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ

พาหมาไปเจอกันแล้วก็ตรวจสุขภาพน้องหมาได้ด้วย

มันก็ตรวจสุขภาพหมาก่อนไงเพื่อความปลอดภัย ไง ใช่ใช่ใช่ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่า
เหมือนเดี๋ยวติดเชื้อโรคซึ่งกันและกันอย่างนี้
นี่เดี๋ยวนี้ก็มีอย่างนี้ แต่หมาตัวใหญ่จริงๆอะ
ถ้าพาระดาไปนี่ระดาจะต้องแบบว่า

นนทบุรี ตรงนี้เนี่ยแถวสนามบินน้ำอืมใก

น้ำ ตัดขนทำสปาน้องหมาด้วย ระหว่างที่น้องหมาทำสปา นี่ไงพี่
หมาตัวเล็ก เออมาที่นี่มาที่นี่
คนเจ้าของก็สามารถที่จะกินอาหารรอได้นะคะ ก็มีทั้งเอ่อ
เครื่องดื่มมากมายแล้วก็มีของว่างด้วย มีตัดขนมี grooming
อะไปอีกย่านหนึ่งใจกลางเมืองเลยเอกมัยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าคนแน่นมายืนต่อรอคิวเข้าคาเฟ่นี้กันเลย
พี่ชอบไปมากร้านเนี้ย อันเนี้ยดี รอพี่ แล้วตอนแรกก็ถามว่าเอ้พวกคาเฟ่พวกนี้แบบกลิ่นจะแรงไหมอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าไม่มีเลย อ่านะคะ ไม่ ๆ เพราะเขาต้องดูแลอย่างดี
และที่สำคัญคือชื่อของน้องหมาที่เขามีน้องหมาประจำร้านไงชื่อเขาเนี่ย
ตั้งตามสถานีรถไฟฟ้า นานา ชื่ออะไรบ้างจ๊ะ แล้วอะไรอีก
รี โอ๊ย แล้วนี่ตัวใหม่ที่กำลังจะมา นี่ไงนี่ไงนี่ไง

Burn เนี่ยนะคะเขาเรียกว่า piloxing
หรือว่าบางคนอาจจะไพล็อกซิ่งไพล็อกซิ่งหรือพิล็อกซิ่ง

พี่ศรีเคยไปออกกำลังกายแบบ Piloxing แสบ เป็นยังไง

เป็นการรวมกันหลายอย่างนะ ระหว่าง

เป็นพิลาทิส ใช่แล้วก็ไปเต้น เหมือนมวยอะเนอะ

เอาแค่ตอนวอร์มของคุณเขาอะแทบจะเอาชีวิตไม่รอด

ใจเต้นแรงจะหลุดออกมานอกเบ้าอยู่แล้ว อันนี้คือพี่ไม่แข็งแรงไง

ซุมบ้าก็คือเต้นอีกแบบนึงแต่นี่คือเขาเตรียมคอมแบตอย่างนี้ด้วยไง

ใช่หนึ่งคลาสเนี่ยนะคะ สามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่า เก้าร้อย ถึง พันสองร้อย แคลเลย
แล้ว firm กระชับ burn ไม่พอนะกระชับกล้ามเนื้อด้วย

เข้าไปอะ เออแล้วก็ให้ความยืดหยุ่นกับร่างกายนะคะ

สนุกสนุกแต่ว่ามันตลอดเวลานุ้ยบางทีพี่อยากหยุด

คือบางคนเขาบอกว่าการต่อยมวยการชกมวยมันทำให้เบิร์น
แล้วมันทำให้สร้างกล้ามเนื้อมันกล้ามเนื้อมันลีนอย่างนี้เขาชอบ
แต่ว่าถ้าไป S S S S ที่ค่ายมวยก็บางทีเขาก็แบบว่า ไม่ ดีไม่ดี
เฮ้ยแบบมันมันไม่เหมาะกับจริตเรา
พี่เคยไปต่อยมวยแบบนี้กับพี่บัวขาว
ไม่ใช่เก้าอี้บังคับสิไปต่อยมวยแบบนี้แล้ว เตะแบบ ผิดผิดท่าตาม ค่าย

ขาหนีบใช้กันไม่ได้ไปประมาณปีกว่า

ถ้าเกิดใครบอกว่าเอออยากที่จะลองแบบว่าชกมวย
แล้วแบบสนุกด้วยก็มาลองแบบ Piloxing ดูแล้วกันนะจ๊ะ อะ ใช่
เพราะอะไร เพราะมีเพื่อนมา เดี๋ยวเพื่อนมาแนะนำไม่ต้องกลัวเหี่ยวกลัวด่างดำริ้วรอยเนี่ยไม่ต้องกลัว
ต้องเลยเหรอ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเพื่อนมาแนะนำ